คุณผู้ชมฮะมาดูข่าวใหญ่ประจำวัน
วันนี้ข่าวหนึ่งนะครับล่าตัวคนร้ายคือไอ้แหบนะฮะ
จะพ้นคุกออกมาแล้วก็อุ้มเด็กหญิงวัยเก้าขวบไปข่มขืน
ฆ่าริมสะน้ำกลายเป็นประเด็นตั้งแต่เมื่อวานนี้นะฮะ
เพราะว่าช่วงหัวค่ำตำรวจก็ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
แล้วก็ตามล่าไอ้แหบให้ได้ นี่นี่เป็นภาพเมื่อคืนนี้เลยค่ะ
คุณผู้ชมโดยเจ้าหน้าที่เนี่ยนะคะเขาก็นำกำลังไป
คุณผู้ชมเมื่อคืนนี้ไปกันร้อยกว่านายเลยนะ
ทั้งตำรวจสพปักทงชัยทั้งกำนันเจ้าหน้าที่ฮุกสามหนึ่งเนี่ยค่ะ
ไปตามหาตัวไอ้แหบไอ้แหบคือนายอนุวัฒน์ผลจะโปะนะคะ
อายุ ยี่สิบสี่ ปีเป็นชาวนครพนม แล้วข่าวนี้ที่มันสะเทือนใจ
เพราะว่ามันเกิดเหตุการณ์ที่เด็กหญิงวัยเก้าขวบเนี่ย
หายออกไปจากบ้านก็ตอนแรกน้องก็กลับมาจากโรงเรียนปกติ
เมื่อวานตอนเย็นทีนี้ก็ออกไปเล่นแล้วปรากฏว่าตอนสองทุ่มครึ่งเนี่ย
ไปเจอศพของน้องอยู่ในป่ามาบเชือกนะ แล้วก็ชาวบ้านเนี่ย
ก็แจ้งให้เจ้าหน้าที่ตำรวจทราบแล้วก็ชาวบ้านเนี่ย
ก็แจ้งอยู่ในโลกโซเชียลด้วยนะใครพบเห็นผู้ชายในรูป
ก็คือภาพของนายอนุวัฒน์ผลจโปะหรือว่าแหบเนี่ยนะฮะ
ขอให้แจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจโดยด่วนครับเนื่องจากบุคคลดังกล่าว
เป็นบุคคลอันตรายก่อเหตุข่มขืนและฆ่าเด็กหญิงวัยเก้าขวบ
จนเสียชีวิตในพื้นที่หมู่บ้านโนนตูมที่ตำบลทงชัย
อำเภอปักทงชัยจังหวัดนครราชศรีมา
เขามีการแชร์โพสต์กันไปเยอะเลยตามล่ายแหบ
แล้วก็ตำรวจก็มาปฏิบัติการตามล่า
คุณคิดดูว่าตอนที่เจ้าหน้าที่มาตรวจศพเนี่ย
ศพของน้องนะค่อนข้างจะสภาพบอบช้ำนะครับ
ใช่ค่ะก็อย่างที่บอกค่ะว่าสภาพเนี่ย
คือมีรอยช้ำที่แก้มขวา แล้วก็ที่ลำคอด้วย ตั้งแต่กี่
มีเลือดออกทางจมูกด้วยทีนี้เจ้าหน้าที่เขาต้องส่งศพน้องเนี่ย
ไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลปักทงชัย
แต่จุดที่สำคัญที่ต้องดูที่ศพน้องก็คือร่องรอยการถูกข่มขืน
เจ้าหน้าที่พบว่ามีคราบอสุจิที่บริเวณอวัยวะเพศของเด็กหญิง
วัยเก้าขวบที่เป็นศพนะฮะ
กลายเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับที่ตำรวจเนี่ย
ต้องตามล่ามือข่มขืนรายนี้นะฮะ
ใช่ค่ะอันนี้เป็นภาพการค้นหาไอ้แหบเมื่อคืนนี้เนี่ยนะคะ
แต่ว่าวันนี้เนี่ยคุณผู้ชมผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยนะคะ
ลงพื้นที่ไปหาพ่อกับแม่ของน้องวัยเก้าขวบ
ไปเจอคุณพ่อคุณแม่เนี่ยนะแล้วคุณพ่อคุณแม่ก็ยังอยู่ในอาการโศกเศร้า
เล่าย้อนเหตุการณ์ที่เพิ่งผ่านมาเนี่ยค่ะ
เมื่อวานนี้ว่าน้องกลับจากโรงเรียนพอมาถึงก็อยู่กับคุณยาย
คุณยายก็อายุเยอะแล้วแหละแปดสิบเจ็ดปีแล้ว
น้องมาถึงบ้านปั๊บก็เปลี่ยนชุดนักเรียนออกไปวิ่งเล่นตามภาษาเด็กอะเนาะ
แล้วก็พ่อแม่ก็บอกว่าตัวคุณพ่อคุณแม่เนี่ยยังทำงานก่อสร้างอยู่
ทีนี้ตอนกลางคืนตอนที่คุณพ่อคุณแม่กลับมาถึงบ้านเนี่ย
อ้าวลูกหายไปไหนก็พากันตามหาค่ะคุณผู้ชม
พร้อมกับชาวบ้านนะแล้วก็ญาติช่วยกันออกตามหาเลยนะฮะ
ใช่ค่ะทีนี้สองทุ่มครึ่งก็ไปเจอลูกสาวกลายเป็นศพ
อยู่ห่างจากบ้านประมาณสองร้อยเมตร
ทีนี้ตอนที่คุณแม่ไปเจอบอกว่าน้องนอนอยู่กับผ้าห่ม
แล้วคอน้องมีรอยเขียวช้ำแล้วก็มีเลือดออกที่อวัยวะเพศด้วย
คุณแม่บอกแบบนี้บอกว่าตอนมาเจอนะ
ยังไม่คิดว่าลูกจะเสียชีวิต
คิดว่าลูกสาวนอนหมดสติอยู่ข้างสระน้ำเท่านั้นเองนะครับ
แต่ว่าร่องรอยที่เห็นคือลักษณะเหมือนถูกทำร้ายบีบคอและข่มขืน
ทีนี้ผู้เป็นแม่และพ่อก็ต้องรีบเลยฮะ
แล้วก็ญาติญาติรีบพาร่างของลูกสาวส่งโรงพยาบาล
กะว่าจะให้หมอช่วยชีวิต
คุณแม่บอกว่าแต่ไม่มีปฏิหารครับ
ลูกเสียชีวิตคุณหมอบอกเสียชีวิต
ตั้งแต่น่าจะอยู่ที่เกิดเหตุแล้ว

ที่ไม่สามารถช่วยชีวิตของลูกได้นะครับ
ทีนี้พอได้คุยกับพ่อแม่แล้วนะคุณผู้ชม
มันมีเรื่องหนึ่งที่ชาวบ้านเขาตั้งข้อสังเกตไง
เพราะว่าชาวบ้านเองเนี่ยเขาเห็นเขาเห็นในแหบครั้งสุดท้ายนะ
ว่าได้ยืนคุยอยู่กับน้องวัยเก้าขวบในที่บ้าน
แล้วหลังจากนั้นน้องก็หายตัวไป
พอถามเพื่อนบ้านที่เมื่อคืนเขาไปติดตามหาตัวในแหบด้วยเนี่ยนะ

คือถ้าเกิดพูดง่ายคือแหบมันก็เหมือนคนบ้า
เพื่อนบ้านบอกนะไม่ได้มีอาชีพเป็นหลักเป็นแหล่ง
อยู่กับยายพ่อแม่ของแหบเนี่ยเขาแยกทางกันอยู่ก่อนหน้านี้
แล้วที่สำคัญแหบเนี่ยเคยถูกจำคุกคดีอนาจารย์เด็กชาย
แล้วก็เพิ่งจะพ้นออกมาจากคุกเนี่ยไม่นานนี้เอง
บ้านของแหบเนี่ยอยู่ห่างจากบ้านของน้องวัยเก้าขวบ
ไม่กี่หลังเองคุณประมาณห้าหกหลังอะค่ะ

ใช่แล้วชาวบ้านก็บอกว่าเห็นแหบครั้งสุดท้ายเนี่ย
ตอนนั้นเนี่ยแหบวิ่งเข้าไปในป่าด้านทิศเหนือของบ้านมาบเชือก
แหบเนี่ยนะใส่เสื้อสีส้มลายเทากางเกงขาสั้นสีน้ำเงิน
แล้วจุดสังเกตที่ข้อมือเนี่ยที่ข้อมือเนี่ยนะคะ
ศักดิ์เป็นตัวหนังสือแต่ชาวบ้านเขาจำไม่ได้ว่าศักดิ์ข้างซ้ายหรือข้างขวา
เขาบอกว่าที่ข้อมือสักคำว่าน้องเมย์อยู่
ทีนี้ก็แน่นอนค่ะคุณผู้ชมเจ้าหน้าที่เขาก็พยายามที่จะหาตัวอยู่เนี่ยนะ
ใช่นะครับเพราะเมื่อคืนนี้ทั้งกำลังของตำรวจ
กำลังของอพรหน่วยกู้ภัยฮุกสาม๑
ชาวบ้านกว่าสองร้อยคนออกค้นหานายแหบกว่าสามชั่วโมง
แต่ไม่พบตัวนะฮะเนื่องจากบริเวณนั้นเป็นบริเวณป่าที่มีความมืด
ยากต่อการค้นหาแล้วก็ตำรวจคาดว่าคนร้ายหรือว่านายแหบเนี่ย
อาจจะหลบซ่อนตัวในป่าดังกล่าวหรือไม่ก็หลบออกจากพื้นที่ไปแล้วนะฮะ
ปฏิบัติการเมื่อคืนนี้ตลอด สามสี่ ชั่วโมงยังไม่สำเร็จ
ดังนั้นช่วงเช้าของวันนี้นะครับก็นำกำลังออกค้นหา
และติดตามตัวคนร้ายอีกครั้งหนึ่ง
แต่ว่าจากการสอบพยานแวดล้อมนะครับ
ก็พบว่านายแหบมีประวัติเคยต้องโทษในคดีข่มขืนเด็กชาย

ถูกจำคุกและเพิ่งจะพ้นโทษออกมาแค่สามเดือน
แล้วก็มาก่อเหตุซ้ำฆ่าเด็กหญิงวัยเก้าขวบ
ครั้งล่าสุดคือเมื่อคืนนี้นะครับ
และมีข้อมูลออกมาว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย
แหบนั่งดื่มสุราอยู่กับเพื่อน สามถึงสี่ คน
ที่นายแหบจะเห็นเด็กหญิงวัยเก้าขวบเดินเล่นอยู่ระแวกนั้น
ก็เลยล่อลวงเด็กหญิงเพื่อไปข่มขืน
แล้วก็แนวทางการสอบสวนก็คาดว่าเด็กเนี่ย
จะต่อสู้ขัดขืนนายแหบ

ใช้มือบีบคอเด็กจนเสียชีวิต
แล้วก็ที่สำคัญคือน่าจะข่มขืนสำเร็จ
เพราะว่ามีคราบอสุจิอยู่ที่อวัยวะเพศของเด็กด้วยนะครับ
ค่ะทีนี้คุณผู้ชมเมื่อเช้านี้
ทางด้านพลตำรวจโทพานุรัติหลักบุญ

ก็ติดตามคดีนี้แล้วก็กำชับกับเจ้าหน้าที่ด้วย
เพราะว่าเช้านี้เจ้าหน้าที่เขาก็ยังคงปฏิบัติการค้นหา
ระดมกำลังกันกว่าห้าสิบนาย
เร่งตามหาตัวในแหบ คือเขาปิดล้อมพื้นที่ตรงนี้รัศมีคือ ห้า กิโลเมตรนะคะ คิดว่าในแหบเนี่ยน่า
ไปในป่าใกล้เคียงกับจุดที่เกิดเหตุแต่จนถึงตอนนี้ เนี่ยค่ะเที่ยงเที่ยงครึ่งเนี่ยยังไม่มีรายงานมานะว่าพบตัวในแหบแล้ว

เดี๋ยวจะวางแผนเดี๋ยวจะแบ่งทีมเลย
กระจายกำลังเดินเท้าปูพรม

แต่เจ้าหน้าที่เขาบอกว่าก็ต้องปูพรมค้นหา
รวมถึงประสานเฮลิคอปเตอร์จากหน่วยบิน

ถ้าเกิดในแหบมันเข้าไปแหล่งชุมชน

ใครที่พบเห็นสามารถแจ้งได้เลย

ตอนนี้ก็แหมกำลังปฏิบัติภารกิจกัน